คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
มาขโมยรถตำรวจ

โอ้โหแบบนี้เลย

ขอบคุณครับ อาจารย์เดี๋ยวเบิร์ตโทรไปเล่าให้ฟังข่าวนี้เดี๋ยวเบิร์ตโทรไปเล่าให้ฟัง

นี่เดี๋ยวดูเรื่องนี้ต่อนะเหตุการณ์
มันเกิดขึ้นเนี่ยตำรวจไปคุมตัวแล้วค่ะ
ตำรวจจากสพพรมบุรีที่สิงห์บุรี

นะคะอายุสามสิบหกปีเขาก่อเหตุเขาไปขโมยกระบะตาโล่ของสภ.บึงนารางที่พิจิตร
แล้วก็หนีข้ามจังหวัดมา มาถูกจับกลุ่มตัวได้นะคะ
สิงห์บุรีจากพิจิตรมาสิงห์บุรีนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเช้า
นายหยีคนนี้เข้าไปในสนสพบึงนารางที่พิจิตรค่ะ
แล้วก็ไปเอากุญแจรถของตำรวจ
คือกุญแจรถตำรวจวางอยู่บนโต๊ะไงไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่

แต่ว่าดอมเคยไหมแบบนี้เคยมีเพื่อนทำแบบนี้ไหม

เจ้าของเขาอยู่หรือเปล่าเจ้าของได้ยินประโยคอนุญาตหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ถือว่ายืมแล้วก็เลยเอากุญแจมาขึ้นรถที่จอดอยู่ตรงหน้าป้อม
แล้วก็ขับหนีมาเลยค่ะแหมข้ามจังหวัดน่ะ
จากพิจิตรมาถึงอำเภออินบุรีที่สิงห์บุรี
ตอนนั้นจอดรถแวะปั๊มด้วยนะสองร้อยพี่เติมน้ำมันสองร้อย
มีตังค์จ่ายเปล่าไม่จ่ายคือเติมสองร้อยกะพอให้ไปได้แล้วหนีมาเลย

ปั๊มก็เลยโทรเลยหนึ่งเก้าหนึ่งคุณตำรวจคุณตำรวจ เนี่ยมีคนที่ขับรถตำรวจมา ครับ

ทีนี้พอตำรวจได้รับแจ้งเหตุจนสืบแล้วก็รู้ว่าอ๋อ
หยีนี่ขโมยมาจากพื้นที่พิจิตรนี่นะตั้งด่านสกัดจับกลุ่มค่ะ
ทีนี้ตอนจับกลุ่มตัวได้นะสังเกตว่าหยีหลอนพูดไปร้องไห้ไป
แล้วบอกว่าไงรู้ไหมเนี่ยตอนนี้มันมันเสี่ยงอะอยู่ตรงนี้เสี่ยงมากเลย
ออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดจะต้องไปหาพ่อแม่แล้ว
ตำรวจบอกว่าโอ้โหดูท่าทางแบบนี้
แล้วเขาพูดต่ออีกด้วยคนจะตามมาฆ่าผมคนจะตามมาฆ่าผม

ต้องไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วต้องตรวจด้วยนะ
ตรวจสารเสพติด ตรวจสุขภาพจิต
แล้วหลังจากนั้นค่อยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แหมเอาขับรถตำรวจสุดท้ายก็ต้องขึ้นรถตำรวจกลับห้องขังนะคะ